เพื่อรักษาอาการเส้นเสียงอักเสบ

มีแต่คนถามว่าพี่เป็นไงบ้าง มีคน สนใจคนใกล้ตัวก่อน

ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ แต่ก็ยัง
ก็ยังมีหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ต้องทำเสียงแอปว่าไม่สบายสิ

จริงเหนื่อยเหรอ มากเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย อ้าวเหรอ

ยังไม่เป็นอะไร โอเค พูดได้อยู่ นางยังไม่ ตาย

ก็คือแผนการรักษาต่อไปเหรอก็คือไอ้ไอ้

เวลาเต้นอย่างเงี้ยแล้วแบบ ถ้าเกิดว่า ใน อ๋อ

ถ้าเกิดว่าเต้นเต้นผิดจังหวะมากเกินไป

เข้าไปช่วย เธอต้องทำใบ ที่หัวใจเพื่อให้

คือเอาเอาเครื่องมือเข้าไปจี้ไฟฟ้าที่หัวใจ
เพื่อให้มันแบบกระตุ้นมันให้มันให้ มันเดินปกติ อะ ให้มันเดินปก

สู้ ตายตายยากเพราะว่าต้องรอพี่ม้าไปก่อน เออ
โอเคพี่หนุ่มเดี๋ยว

ดำหายไปก็เลยจะโทรมาว่าเป็นยังไงโทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์ อ้าวอ้าวพี่มดดำทำไมไม่รับสายพี่หนุ่ม ฉันนอน
ฉันทุกคนไม่สบายหมดฉันก็เลยแบบว่าพักมีเวลาพักปุ๊บเอาโทรศัพท์
ไม่รับโทรศัพท์ใครเลย เออ พี่มดดำเขาก็ป๊อกเหมือนกันเขาบอก คิดว่ากินสโมกกี้ไบต์อยู่ปากไม่ว่างก็เลย อีบ้า ไหนบอกปวดได้ไหม ไม่ไม่ใช่สโมกี้ไบต์สากกระเบือ นี่ไม่สบายร่วงกันหมดเลย ฉันอายุป
ไม่ อ๋อเราไม่ใช่นะ พี่นี่โอ๊ย อาจริงไม่นานทำไมปากเป็นอย่างนี้ล่ะ

เดี๋ยวให้หัวใจหยุดเต้นเลยนะ
ยังถูกต้องจนมันสะสมมาเรื่อย
จน เริ่มมี อะไร ไปอะไรไปแทงอะไรไปแทงลำคอเขาหรือเปล่า เอ๊ะทำไมเธอ
ของผัวเขา มั้งของผัวเขาอะ ปากเสีย ปากเธอเสีย
เขาบอกอาการป่วยครั้งนี้นางทรมานวูดดี้บอกอย่างนี้
นี่ลายต่อไปก็คืออีมดดำนี่แหละ ไม่ของดิฉันไม่มีวันเป็นอะไรค่ะ

มดดำเป็นมดดำเป็นฤทธิ์สีดอง เป็นฤทธิ์สีดวง อุ้ย
ซึ่งก็บอกว่ายิ่งอาชีพพิธีกรมีความจำเป็นจะต้องใช้เสียง

คุณหมอก็บอกอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วนะ
ถ้าไม่หยุดพักใช้เสียงอาการอาจจะเริ่มรุนแรงขึ้น
ดังนั้นมีความจำเป็นต้องหยุดพักเป็นเวลาสามสัปดาห์

นางบอกว่านางปิดวาจา

ก็ไม่พูดกับใครไง ก็คือไม่พูดกับใครแบบคือคือคือคือจะได้บุญหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจอยู่กับตัวเองปิดวาจาไม่คุยกับใคร เหมือนเวลาไปปฏิบัติ เขาบอกเขาปิดวาจางดรับงาน
เพื่อดูว่าอาการเสียงจะกลับมาเหมือนเดิม

เรื่อย ผ่าให้เป็นเสียงผู้หญิง

ถามอะไรหนุ่มฝากคิดอะไรวะพี่หนุ่มฝากคิด
พี่หนุ่มฝากแฟนหน่อยแฟนคิดถึง

ก็เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันจันทร์กลับไปทำงานแล้ว อ่าวันจันทร์จะกลับมา
ค่ะ ครับผมก็เดี๋ยวพอผมกลับไปทำงาน
ดำก็คงจะต้องป่วยต่อเพราะว่ามดดำเห็นหลังนี้ เห็นบอกเจ็บรูก้นมาก
อีบ้าอีโรคจิต
คนอย่างฉันน่ะตายยาก

เขาโทรเลยเพราะว่าพี่อยู่ตรงนี้ไง
ไม่ได้รับโทรศัพท์เคยเป็นป่ะเราไม่รู้จะคุยกับใครแล้วอะ

ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกวันที่เวลาเราทำรายการเสร็จเนี่ย
เรา พูดเยอะ ไม่รู้จะคุยอะไรกับใครแล้วอะ กลับบ้านนอน

เอาเป็นว่าใครที่เป็นห่วงพี่หนุ่มก็ติดตามได้ในข่าวใส่ไข่
เดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะมีอัปเดตโทรมาหาอะไรกันแบบนี้เรื่อยนะคะ